และเช่นเคยครับวิเคราะห์ภาพรวมเศรษฐกิจภาพรวมการลงทุน
จากนี้ไปจัดการกับพอร์ตการลงทุนของเราอย่างไรนะครับ เราพูดคุยกันในช่วงนี้

ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์ และคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ เชิญครับ เชิญครับ สวัสดีคุณคิงและก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
ก็ช่วงนี้กลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารทางเศรษฐกิจนะครับ

ปริมาณการซื้อขายค่อนข้างจะเบาบางนะตลาด

แต่ปรากฏว่าสัปดาห์ที่แล้วมาละ volume นะฮะ

เซ็ตเนี่ยปรับลดลงมาเนี่ยสูงสุด
ระดับประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ลดลงมา
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม จุด

ที่ทยอยประกาศออกมาแล้วปรากฏว่า
ผลประกอบมาได้น้อยกว่าที่นักวิเคราะห์

ที่เราคนกำลังพูดขึ้นเรื่อยนะว่าเศรษฐกิจกำลังไม่ดี

จากตัวเลขนะเราจะรู้สึกว่าบริษัทใหญ่ตอนนี้เนี่ยยอดขายขึ้น รายได้เพิ่มขึ้น กำไรเพิ่มขึ้น แต่ว่าบริษัท
ว่า เอส เอ็ม อี โอ้ดูเหมือนกับ อ่าฮะ
ยอดขายกับกำไรไม่ค่อยเป็นใจ
ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่านะฮะ
แต่นี่ถ้าเรามาดูเนี่ยบริษัทจดทะเบียนในตลาดเนี่ย
มันสะท้อนสะท้อนภาพของเศรษฐกิจเหมือนกันนะ
เพราะว่าถ้าเราดูอย่างอย่างบริษัทที่มี
เรียกว่าอะไรโลโก้แข็งแรง ยี่ห้อแข็งแรง อ่ามี

กลายเป็นว่าตอนนี้ได้เปรียบ นะ ครับ
อันนี้เนี่ยโอ้โหเดินไปตรงไหนก็เห็นสาขาหมด
เจอกันอยู่แล้วฮะตั้งแต่ออกตื่นนอนมาทำงาน ใช่
ตอนกลับบ้านก็ยังผ่านเซเว่นอยู่แน่นอน
ใช่นะครับอย่างนี้เนี่ยคนรู้จักเนี่ยได้เปรียบ
ปรากฏว่ากำไรโตเห็นไหมกำไรโต
อันนี้ก็ดูเหมือนกับว่าโอเค อันนี้ยอดขายยังดีนะ นะครับ
เรามาในกลุ่มของที่เกี่ยวกับเรื่องของวัสดุก่อสร้าง อืม
อันนี้นี่เราก็จะเห็นสาขาอยู่
ตามชานเมืองหน่อย ตามชานเมืองหน่อย
แน่นอนขนาดของเขาเนี่ยจำนวนสาขาเนี่ยยังไม่ได้มากเท่ากับหลายบริษัทใหญ่ๆ
เวลาเราพูดถึงบริษัทที่มีสาขาเยอะๆเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมาก
เป็นร้อยบางทีเป็นพันสาขา นะครับ

แล้วก็ยอดคือยอดยอดขายต่อสาขาก็ลดลงกำไรก็ลดลง

ถือว่าเป็นตัวอย่างที่เป็นผู้มนุษย์ชัดเจนนะฮะ บริษัทขนาดกลางกับบริษัทขนาดใหญ่โฮมโปร ในขณะเดียวกันโฮมโปรเนี่ยยอดขายก็เติบกำไรเติบโตขึ้น ครับผม อืม

ใช่นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เรียกว่าสะท้อนนะ
การจับจ่ายใช้สอย แล้วก็แนวความคิดของผู้บริโภค
ตอนนี้เนี่ยผู้บริโภคหลายคนอาจจะบอกว่าเอาล่ะ ตอนนี้อะไรก็ตาม
เศรษฐกิจยังไม่รู้เลยข้างหน้าเป็นไง แต่อะไรที่ฉันประหยัดได้

ก่อนนะครับอะไรที่ฉันแบบเดินไปซื้อนะครับแล้วที่ไหนถูกกว่า
ก็แสดงว่าอะไรผู้บริโภคเริ่มเริ่มระมัดระวังเรื่อง

กำไรนี่โตมาถึงไม่ได้น้อยนะฮะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้โหนะฮะแล้วก็คือไตรมาสหนึ่งประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย แล้วนะฮะ ใช่
มีสาขาเพิ่มมาอีก สองร้อย กว่าสาขา
ครับคือเขาก็ยังพยายามขยายธุรกิจต่อเรื่อย

และปีนี้ตั้งเป้าว่าจะขยายให้ได้เจ็ดร้อยสาขานะฮะ
ครับรวมๆทั้งปีไปถึงปีหน้าเนี่ยก็

นี่เซเว่นในไทยนี่เป็นหมื่นสาขาเลยนะ
ต้องบอกประเทศไทยอาจจะเล็กเกินไปสำหรับ

เราจะเห็นว่าบริษัทใหญ่ๆนะครับอย่างหลายๆบริษัทที่พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยกำไรเติบโตดีนะครับ

ก็เราเราคิดว่าจะเห็นการฟื้นตัว แต่ว่าการฟื้นตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเหมือนอย่างตอนที่เราคาดการไว้ นะครับ ครับ อืม
ตอนที่เราคาดการณ์ไว้เราคิดว่าไตรมาสสองเนี่ยจะเห็นตัวเลขชัดเจน ครับ
แต่ว่าปรากฏว่าพอตัวเลขไตรมาสหนึ่งออกมา แล้วเราได้คุยกับผู้บริหารเนี่ย
อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าการฟื้นตัวมันอาจจะ ไม่รวดเร็ว

เราก็จะเห็นว่ารัฐบาลเองตอนนี้เนี่ย ก็มองในเรื่องของการที่จะมีเงินสนับสนุนนะ ครับ
คนที่มีรายได้น้อย นะครับ ครับผม
ตรงนี้ก็จะเรียกว่าประคับประคอง
คือหนึ่งละกระตุ้นกระตุ้นการบริโภค

ซึ่งก็จะช่วยดันการบริโภคของประเทศโดยรวมขึ้น แล้วก็ช่วยเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆ ให้ดีขึ้นนะฮะ
เดือนแรกของปีนี้เนี่ยนะครับ
เราเริ่มเห็นยอดนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น
เราเริ่มเห็นในแง่ของตัวการส่งออก ของ ประเทศไทยฟื้นตัวขึ้นดี ขึ้น
แต่การฟื้นตัวขึ้นของตัวเลขเนี่ยเหล่านี้เนี่ย มันยังไม่กระจายไง ไปสู่รากหญ้าจริงๆ อืม

ใช่โดยปกติแล้วเวลาจุดเริ่มต้นของการฟื้นตัวเนี่ย
เขาบอกว่าบริษัทใหญ่เนี่ยจะเห็นการฟื้นตัวก่อน

แล้วก็เมื่อเวลาทิ้งช่วงไปสักระยะหนึ่ง
ถึงจะเริ่มเห็นแล้วเม็ดเงินเริ่มกระจายมาเรื่อย
นี่แสดงว่าถ้าเกิดตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนะถ้า
ถ้ารัฐบาลยังเดินหน้ากระตุ้นการบริโภคต่อเนื่องนะครับ
ก็มีโอกาสที่จะเห็นบริษัทขนาดกลางขนาดเล็ก

อาจจะค่อยทยอยปรับตัวฟื้นขึ้นมา

ท่านผู้ชมที่ติดตามดูก็จะเริ่มเห็นแล้วว่า

ไอ้บริษัทพวกนี้เนี่ยที่อยู่ในตลาดหุ้นเนี่ย
จริงก็เป็นบริษัทที่อยู่รอบตัวเราทั้งนั้น

บริษัทใหญ่ๆที่ประกาศผลประกอบออกมาดีนะฮะ
เราก็คาดกันว่าในช่วง ครึ่งปีที่เหลือจากนี้ไปนะฮะอืม

ใช่ ฉะนั้นเนี่ยในขณะที่ตลาดเนี่ยมีการขายลงมาเนี่ยครับ
ผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะโอเคไม่ไม่ไม่ค่อยพอใจเรื่องตัวเลข
กับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเวลาเกิดปัญหาอย่างนี้
หลายคนจะคิดว่าบริษัทขนาดเล็กเนี่ย
อาจจะมีความเสี่ยงของการลงทุนมากกว่าขนาดใหญ่ ครับ
ในช่วงภาวะที่อึมครึมหน่อย
ฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนก็อาจจะขายหุ้นขนาดที่เป็นตัวเล็ก นะครับ
แล้วก็ไปถือในหุ้นตัวใหญ่ก่อน
โอเคครับ ก็อันนี้จะเป็นในช่วงของประเด็นนะฮะที่ต้องติดตาม
ต้องมาติดตามดูว่าออกมาแล้วเนี่ยจะดีไหมนะครับ
จะฟื้นตัวอย่างที่เราคาดหรือเปล่านะซึ่งเราก็คาดว่าน่าจะดีแหละ
ใช่เพราะเราเห็นเราเห็นท่องเที่ยวเราเห็นส่งออกฟื้นแล้วไง นะครับ นะครับ
นี่ก็จะเป็นประเด็นที่ท่านผู้ชมต้องติดตามในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ

ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่นิดแล้วก็พี่มาร์คด้วยนะครับคุณผู้ชม
นั่นคือภาพรวมการลงทุนของตลาดหุ้นไทย
แล้วก็สัปดาห์นี้เราจะจัดพอร์ตการลงทุนอย่างไร